ส่วนช่วงท้ายนะครับติดตามกันหน่อยนะครับในช่วงสุดใจไทยแลนด
สุธิดาภูมิพัฒน์นักกีฬาเรือใบ
ทีมชาติไทยที่คว้าเหรียญทองนะครับในซีเกมครั้งล่าสุด

เหล่านี้คือบทพิสูจน์ความสำเร็จของน้องเฟิร์สสุธิดาภูลพัฒน์
สาวน้อยนักเล่นใบทีมชาติไทยวัย สิบแปด ปี
กว่าจะมีวันนี้ได้ต้องทุ่มเทให้กับการฝึกซ้อม
และฝ่าฟันอุปสรรคมาอย่างมากมาย
โดยมีนพก้าวภูลพัฒน์อดีตนักเล่นใบทีมชาติเป็นไอดอล
เห็นพ่อและพี่สาว ขึ้นแท่นรับรางวัลค่ะ
แล้วหนูก็อยากจะขึ้นไปบ้าง

ตอนนั้นหนูเริ่มตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ
พี่สาวค่ะนพเก้าพูนพัฒน์เขาได้มาหลายแชมป์
คือได้ทั้งแชมป์โลกเดี่ยวหญิงแล้วก็ทีมเบสทีม
คือเขาเก่งมากคือหนูเห็นเขาเป็นไอดอลเลยค่ะ
เมื่อรักจะเป็นนักกีฬาจิตใจต้องแข็งแกร่งดุดหินผา
น้องเฟิร์สได้ซึมซับคำคำนี้มาจากครอบครัวนักแข่งเรือใบ
ที่คอยให้กำลังใจเธอในยามที่สภาพจิตใจนั้นอ่อนล้า
ให้กลับมาลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้ง
คนมันอยากเล่นแต่ว่ามันยังคือมันยังไม่เก่งพอ

แม่พูดว่า หนูต้องพัฒนาได้อีก

ทำไมเด็กรุ่นหลังเรายังพัฒนาได้

ฮึดมากค่ะ คือเด็กรุ่นหลังจะมาแซงเราอย่างเงี้ย
เราก็คือรักษาฟอร์มตัวเองไว้ก็เลย ไปศึกษา
แล้วก็ฟังโค้ชฟังโค้ชให้มากโค้ชให้มากๆอะค่ะ
แล้วก็เอามาแก้ไขจุดที่เราด้อย
พ่อแม่เขาจะมาพูดให้กำลังใจอะค่ะ

คือตอนนั้นคือมันอยากชนะจริง

พอเรามาแพ้ปุ๊บเราก็ต้องยอมรับมันให้ได้

มันถือว่าเป็นกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในมหกรรมแล้วนะคะ
ถือว่าถ้าเราได้ไปนี่คือแบบภูมิใจมาก
แล้วถ้ามีโอกาสได้ไปหนูก็จะทำให้ได้ค่ะ

ถ้าเราอยากชนะเราตั้งเป้าไว้เลย
แล้วถ้าเราคิดว่าเราทำได้เราก็จะทำได้

หัวใจที่มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวและมักปฏิเสธความพ่ายแพ้
คือคำจำกัดความที่อยู่ในตัวเธอ
ถ้าอยากชนะให้ตั้งเป้าไว้เลย
ถ้าคิดว่าทำได้เราก็ทำได้